คุณผู้ชมเมื่อวานอย่างที่บอกไปงานเยอะมาก

แม่หญิงลีพี่จตูลง

ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าแม่หญิงลีเขาเลิกกับสามี

ท่านหลวงหอบหอบดอกไม้มา

พอจบงานเสร็จปุ๊บคว้ามาเลยจ้ะคว้ามาพูดคุยหน่อยครับ
ค่ะ สร้างกระแสหรือเปล่า เออไม่ใช่
ไม่ใช่คือเขางอนกันจริงเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ช่วงหลังแม่เนี่ยชอบคุยกับแฟนคลับเยอะแต่งตัวนานอะไรอย่างเงี้ย

แบบนั้นแหละค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
คือเรื่องการแต่งตัวแล้วการที่ว่าเราต้องคุยกับ เอฟ ซี
ห่วงมากเกินไปว่าคุยอะไรนักหนา
เขามาคืนดีแล้วเราก็ไม่เลิกสิคะ

ถ้าเขาพร้อมจะใช้ชีวิตคู่กับเรา
ก็ต้องมีความปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทัศนคติ
ให้มันเข้ากับเราได้แล้วก็เราก็เหมือนกัน
แม่ตอบดีมากปังปุริเยมาก มงลงนะใส่มาเองด้วย

จะถามอยู่ทำไมเขามาเจอกัน กอดกันกอด
เขาตีกันตอนนั้นคุณผู้ชมย้อนกลับไป
คือนิกคุณาทิพย์เขาเป็นเด็กสร้างของพี่โพศ
แล้วเขาตีกันเรื่องนั้นแหละคุณผู้ชมนี่แหละกลับมาเจอกันค่ะ
เรียกว่าแตงโมเนี่ยหอบดอกไม้แสดงความเคารพสยบข่าวลือ
ไม่มีอะไรติดใจค่ะแล้วก็มีน้ำตาคลอเบ้าเลยนะ
เหรอ มูฟออนแล้วจ้ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยจ้า
เดิมเก่าอะไรพวกนั้นน่ะ มัน ใช่
มันไม่ได้มีค่ากับเราสองคนแล้ว
ตอนนี้เราแบบมุ่งหน้าทำงานกันดีกว่า
ระหว่างเราเนี่ยไม่ได้มีอะไรแต่ว่าคนกลางเนี่ยค่อนข้างมี
คนเรามันต้องรู้จักมูฟออนบ้างอย่าไปอยู่แต่สิ่งเก่า
อะไรที่มันดีๆเราก็ move on ไปหา สิ่งที่มัน่ ดีๆ ใช
ถึงวันนี้ถ้าเกิดแบบว่ายังไม่เชื่อกันให้โมมาขอโทษ
โมก็ยินดีขอโทษค่ะในในฐานะที่โมเป็นเด็กนะ พี่น้องวงการเดียวกันนะคะ ถามถึงคุณนิกใช่ไหม ก็มานะมาร่วมแสดงความดีด้วย ใช่ ในงานนี้